ไปดูที่จังหวัดชนบุรีกันบ้างมีชายวัยห้าสิบสามปี
พบว่าเสียชีวิตอยู่ภายในห้องพักเพื่อนของผู้ตายเนี่ยบอกโอ้
ภาวะเลยเพราะว่าได้ยินเสียงไอตลอดทั้งคืน
ทีนี้พอตื่นมาตอนเช้าปรากฏว่ากลายเป็นศพไปแล้ว
ก็ต้องเรียกเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะมานำร่างไปเพื่อชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตว่าเกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า หรือเปล่าค่ะ
ตำรวจสพพานทองเข้าตรวจสอบว่ามีเหตุคนเสียชีวิตที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง
พื้นที่หมู่สิบตำบลพานทองอำเภอพานทองที่ชนบุรีนะคะ
ในที่เกิดเหตุพบศพนายอานนท์เดี่ยวผาอายุห้าสิบสามปี
เป็นชาวหนองบัวลำพูสภาพคือนอนหงายเสียชีวิตค่ะ
สภาพศพก็คือสวมกางเกงตัวเดียวมีพัดลมเปิดอยู่ปลายเท้า
ตามร่างกายไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะจากการสอบปากคำในหนึ่งเพื่อนผู้ตาย
ซึ่งทำงานก่อสร้างและพักอยู่ห้องเดียวกันเนี่ยทราบว่า
หลังเลิกงานช่วงเย็นวานนี้นะคะตัวเองกับนายอานนท์ก็กลับมาห้องพักตามปกติ
ก่อนจะเข้านอนประมาณสามทุ่มแต่ช่วงตกดึกโอ้โหได้ยินเสียงผู้ตายไอหนักเลย
ตลอดทั้งคืนนะคะแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะที่ผ่านมาก็มีอาการไออยู่แล้ว
รุ่งเช้าปรากฏว่ามาพบว่านายอานนท์เสียชีวิตแล้วค่ะ
ก็เลยกลัวขึ้นมาว่าจะติดเชื้อโรคที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้หรือไม่นะคะ

จากการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นค่ะพบว่านายอานนท์ผู้ตายเนี่ย
เดินทางมาจากจังหวัดน้องบัวลำพู
ทำงานก่อสร้างอยู่ในจังหวัดชนบุรีได้ประมาณหนึ่งเดือน
ก็ไม่ได้มีโรคประจำตัวไม่เคยไปต่างประเทศ
หรือพื้นที่เสี่ยงติดโรคโควิด สิบเก้า
แต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ